โฮฮิโฮฮิ
แม่ทำไมเสียงมันดูไม่ค่อยมีพลัง

เพิ่งกลับมาจากงานแต่งของลูกสาวพี่ไมค์เลย
ต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดอุดรธานีคึกคักจริงค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะ
ภาพบรรยากาศช่วงเช้าค่ะเข้าสู่ตอนเย็นกันบ้าง
อย่างที่บอกไปนะคะช่วงเช้าเราเป็นญาติทางฝ่ายเจ้าบ่าว
ช่วงเย็นดิฉันก็รับบทเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว
เรานับญาติกับเขาเลย ถูกต้องนะคะ น่าจะนับอยู่คุณผู้ชมเพราะว่าต้อนรับแขกเหรื่อเนี่ยแหละค่ะ เขานับญาติกับเราไหม

เห็นเสื้อแดงไหมคะข้าวทิพย์ธิดาดิน
ครูสลาก็มานะคะครูสลานี่ตั้งใจมาเลยนะคะ
นะคะกับพี่ไมค์พี่รมพรนะคะแล้วก็ลูกสาวน้องเมเมวดีนั่นเองค่ะ
แล้วต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานเมื่อวานเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นอืม
ฉันเล่าให้ฟังนั่งดูวีดีโอพรีเซนเทชั่นน้ำตาจะไหลแทนนะเออ
แล้วช็อตนี้คุณผู้ชมคือน้ำตามันแบบมันล่วงออกมาได้เลยอะค่ะ
เพราะเขามีคำหนึ่งในวีดีโอพรีเซนเตชั่นคำว่าพรมลิขิต
ภาษาอีสานเรียกว่าบุญพลา ซึ่งบุญพลาเป็นเพลงของพี่ไมค์
แล้วก็จูงลูกสาวแล้วร้องเพลงนี้มา ไปแล้วก็ส่งตัวลูกสาวกับเจ้าบ่าว
ให้เจ้าบ่าวคือแบบมันเป็นพรมลิขิตจริงทั้งคู่เจอกันที่แคนาดาคุณผู้ชมนะคะ
แล้วบอกเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้ค่ะคือพี่ไมค์หล่อมากจริงนะคะ
แล้วก็ได้ร้องเพลงสดให้ลูกสาวค่ะบรรยากาศคือแบบมันอบอุ่นจริงนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะบุญพลาก็คือพรมลิขิตนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพความประทับใจตรงนี้ค่ะเชื่อว่าพี่ไมค์เนี่ยแกแบบ
อดกลั้นน้ำตาเอาไว้อยู่อะแห่งความแบบภูมิภาค ภูมิใจ จริงค่ะไปชมภาพกันหน่อยค่ะอามีน้ำตาคลอกันบ้าง
จริงค่ะไปชมภาพกันหน่อยค่ะ
พบพ่อ โอ้นะคะ แปลเป็นภาษากลางก็คือด้วยพรหมลิขิตและบุญวาสนานี่แหละ
ทำให้เราได้มาเจอกันคุณผู้ชมค่ะด้านครูครูสลาคุณวุฒิเนี่ยค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนักแต่งเพลงคู่บุญให้กับพี่ไมค์พี่รมพร

ก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความยินดี คือต้องบอกแบบนี้ครูสลางานปีใหม่เยอะมากจริงๆ
แกตั้งใจแกแบบกากบาทไว้เลยว่าวันนี้ต้องบินมามายินดี
ล็อกคิวไว้เลยกากบาทไว้บนปฏิทินแบบนี้ค่ะซึ่งครูสลาก็ได้อวยพรนะคะ
หลานสาวผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะขอให้น้องเมย์เนี่ยค่ะ
เริ่มต้นชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแบบนี้เลยค่ะ
ก็ดีใจกับน้องมากคืออย่างหลานสาวเนี่ยเห็นกันตั้งแต่ยังเด็กเลย
ก็อยากให้ทั้งหลานสาวแล้วก็หลานเขยนะครับ
มีความสุขมากให้รักกันให้เบื้องแง่งกันให้ฮักแพ่งกัน
แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยมั่นคงแล้วก็เบิ่งแยงพ่อแม่ครับผม
เป็นภาพแห่งความประทับใจจริงนะคะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐนะคะขอแสงความดีกับพี่ไมค์พี่รมพรแล้วก็บ่าวสาวอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ไมค์และครอบครัวรวมไปถึงญาติสนิททุกท่านเลยจริง
คือพี่ไปกับพี่อ้อมเนาะแล้วคือเขาต้อนรับเราอย่างดีมากเลยนะคะ
คือตั้งแต่วันแรกค่ะวันศุกร์ดิบอีสานเนี่ยเขาจะมีแบบทานข้าวกันก่อนในครอบครัว
นี่เราก็ไปแจมด้วย มั่วบ้านงานจริงค่ะ ค่ะ
ฉันก็รู้จักญาติแบบว่าคนสนิทต่างมากมายครอบครัวแม่ของเจ้าบ่าวป้ามนอย่างนี้ค่ะ
ป้ามนเขาเป็นแบบคนสนิทของพี่กันนพัฒน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นแบบมันก็คือบุญผลาเนี่ยแหละค่ะ
ทำให้เราได้มาเจอกันอะไรอย่างนี้ค่ะยินดีด้วยจริง
ไปบุกบ้านบุกครัวเขาที่สินสอดน้องเขาอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ย
เธอแล้วสินสอดคือแบบเอาพูดตรงอลังการมากสมศักดิ์ศรีสมทาน
นะเพราะว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยก็คือเขาเอาพูดตรงนะเขาก็เป็นแบบเศรษฐีปากใต้
เจ้าสาวเขาเอาพี่ไมค์อะนะคะคุณผู้ชมที่ดินที่นาที่ไร่มันเลิศ
มันเป็นงานที่อบอุ่นมากนะคะ ขอบคุณพี่ไมค์ ภิรมย์พรจากใจจริงๆนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ